เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะพาไปเที่ยวที่จังหวัดปฐุมปฐุมธานี
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียว
แล้วที่สำคัญนะมีแหล่งอันซีนเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ
นายพินิษฐ์บุญเลิศนะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
ท่านเนี่ยนะฮะได้ผุดไอเดียเป็นโครงการในการพาไปเที่ยว
ยังไงดีไปเที่ยววันเดียวเที่ยวปฐุมโอ้โหสุดยอดเลย
เป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักไง
ด้วยการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวแบบอันซีนกว่า ยี่สิบหก แห่งครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้สนุกแบบครบรถในวันเดียว วันเดียวเที่ยวได้
ปฐุมธานีครับที่แรกนะที่ต้องไปเลยก็คือต้องไปที่
วรารามวัดชินวรารามวรวิหารอำเภอเมืองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปไหว้เสริมสิริมงคลไงซึ่งภาพในพระอุโบสถเนี่ยนะครับ
เป็นที่ประดิษฐานของพระชินวรซึ่งเป็นพระพุทธรูปเป็นปูนปั้นปางมารวิชัยสมัยสุโขทัยด้วยล่ะครับ
ก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไปกราบไห้เสริมสิริมงคลกันได้
จากนั้นก็ล่องเรือตามสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์โดยสองริมฝั่งเนี่ย
มีสถานที่สำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์ติดริมแม่น้ำให้เราได้ชมอีกด้วยก็จะมีมัคคุเทศก์คอยให้ความรู้ว่าสองข้างทางวัดนี้วัดนี้
นั่นก็คือปฏิมกรรมดอกบัวร้อยปีที่สวนเทพปฐุมอำเภอเมืองปฐุมธานีนี่แหละ
คือเขาได้รับการออกแบบนะจากฝีไม้ลายมือของศิลปินแห่งชาติสิบสามท่านนะครับ
อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวเสร็จปั๊บเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยจากนั้นก็ไปเที่ยววัดกันต่อ
และกราบไหว้หลวงพ่อเหลือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ปฐุมธานีโอ้โหไปแล้วมีแต่ความเป็นสุริมงคล
ใครที่รักธรรมชาติห้ามพลาดกับพิพิธภัณฑ์การเกษตร
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ศูนย์กลางการเรียนรู้เกษตรแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง
และยังมีตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์และสินค้าเพื่อสุขภาพอีกด้วย
โอ้โหน่าเที่ยวจริงปฐุมธานีอยู่ใกล้กรุงเทพ
นิดเดียวบางคนมองข้าม ไปเที่ยวตรงนู้นไปเที่ยวตรงนี้ไกลเฮ้ย
ใกล้ไปเนี่ยนะขับไปปฐุมธานีจริง
แล้วก็จะได้เจอวิถีชีวิตชาวมอนด้วยนะ
แนะนำให้ไปเที่ยวกันนะจ๊ะ
ถูกต้องจ้ะแล้วก็เราไปเที่ยวด้วยกัน
ใครอยู่กรุงเทพไปเที่ยวปฐุมนี้คุณได้สิทธิพิเศษ
กินหลายราคาหลายอย่างกินหลายอย่าง
เราสิทธิพิเศษด้วยนะเออเราเที่ยวด้วยกันไง ใช่ เที่ยวด้วยกันไง